เมื่อกี้ที่ปิดเบรกไปรายเดอร์
รายเดอร์พ่อลูกอะธุระไม่ใช่
ธุระไม่ใช่เห็นเขาชิงทรัพย์กันชิงสร้อยกันนะครับ
ขี่รถไปตามให้คุณผู้ชมไปดูว่าจะตามได้หรือเปล่า
ก่อนจะอ่านข่าวนี้บอกคุณผู้ชมที่ใส่ทองเลย
ถ้าเป็นไปได้เบิร์ตขอความกรุณาช่วงนี้ถอดเก็บ
เออ ถอดเก็บเพราะทองแพงมันมีสงคราม
ค่ะ นะเดี๋ยวออกไปไหนจะเกิดอันตรายได้ ใช่

เดินเดินเดินไปนะครับแต่ตอนหลังวิ่งมาแล้ว
เพราะคนร้ายมันกระชากสร้อยไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ย้อนสอนตามไปก่อนตามไปก่อนไม่กี่อึดใจ
ผู้ชายคนเก่าก็ขี่รถกลับมาตามถนนนะครับ

รายเดอร์นะครับลงมานะครับวิ่งไปหาผู้เสียหายแล้วก็วิ่งกลับไปขึ้นรถคราวนี้ขี่ตามแล้ว
ขี่ตามคนร้ายคุณผู้ชมนี่คือถนนกิ่งแก้ว
ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
จะสี่โมงเย็นได้แล้วเนี่ยนะจะสี่โมงเย็นได้แล้ว
หลังจากนั้นนะครับรายเดอร์สองคนกับชาวบ้านช่วยกันลุมจับผู้ชายที่ก่อเหตุ
ไปได้ที่นู่นน่ะบางนาตราดริมถนนบางนาตราดครับคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุ
ห่างไปตั้งเจ็ดกิโลเมตรโอ้โหพี่ขี่ตามใจพี่ได้
ทราบชื่อคือนายนาธีวงดนตรีนะครับอายุ
สิบปีสะบักสะบอม สะบักสะบอมนะครับมีแผลที่แขนซ้าย นะครับ
แจ้งตำรวจสภบางแก้วนะครับมารับตัวนะครับโดยมีนางสาว
เป็นผู้หญิงผู้เสียหายชาวเมียนมาเนี่ยนะครับมาชี้ตัวยืนยัน
นายอามีนอายุสิบห้าปีและนายสมยศอายุสามสิบหกปี
คู่นี้แหละคู่นี้แหละรายเดอร์ครับรายเดอร์พลเมืองดี